เรื่องนี้ด่าแม่ที่เคารพคบไม่ได้คือบ้านหลังนี้นะมีแม่
อยู่แล้วก็มีลูกสาวมีลูกชายปรากฏว่าผัวของลูกสาวเนี่ย
เลิกกันแล้วนะแต่ผัวยังไม่ไปไหนค่ะยังอยู่ที่บ้านหลัง
นี้อยู่บ้านเขาแล้วด่าแม่เมียด่าใหญ่เลยด่าหลายที
ด้วยจนตัวน้องชายเนี่ยทนไม่ไหวมาด่าแม่แบบนี้
ได้ยังไงคว้าปืนยิงเปรี้ยงเลยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมลองดูหน่อยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มผู้

นี่ตำรวจไปจับกลุ่มตัว
น้องชายของบ้านหลังนี้นะ
นายนัทพลคงนุรักษ์อายุสามสิบแปดปีเป็นคนเอาอาวุธปืน
ยิงอดีตพี่เขยคือนายอดีศักดิ์มาลาหอมอายุสี่สิบสองปี
ยิงไปพี่เขยอดีตพี่เขยได้รับบาดเจ็บ
แล้วหลังจากนั้นก็เสียชีวิตนะคะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ชม
สักประมาณทุ่มหนึ่งจุดตรงนี้คือบ้านเช่าริมถนนเรียบทางรถไฟที่บางละมุงชนบุรีค่ะ
แล้วตำรวจก็ต้องพาตัวนายนัทพลเนี่ยไปหาจุดว่าเอาปืนซ่อนไว้ตรงไหน
แล้วก็ไปค้นดูเจอปลอกกระสุนปืนหนึ่งนัดก็คลุมตัวไปสอบที่โรงพัก
แม่ของนายนัทพลเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
อดีตลูกเขยฉันคนนี้เนี่ยนะอดีศักดิ์เนี่ย
เลิกกับลูกสาวฉันก็เลิกกันไม่ถึงปี
แต่มันก็ยังไม่ย้ายออกไปไหนหรอกมันยังอยู่ในบ้านนี่แหละ
อยู่ในห้องแถวเดียวกันนี่แหละห้องมันก็อยู่ตรงข้ามกัน
ทีนี้ อดีศักดิ์อดีตลูกเขยนะมาหาเรื่อง
แล้วก็ต่อว่าด้วยแบบคำหยาบคายเดินเข้ามา
คือเงื้อแล้วอะทำท่าเหมือนจะตีแม่แล้วก็หันไปหาลูกแม่
ลูกแม่ก็คือนัทพลเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้จังหวะนั้นน่ะทะเลาะกันสิทางฝั่งน้องชายของบ้านนี้

พอทะเลาะกันเสร็จแล้วปั๊บลูกชายก็เลยคว้าปืนไปยิงใส่
จนเสียชีวิตค่ะ จะเข้ามาตีแล้วทีนี้เขาก็ชะงักไปเพราะยายด่า ด่ามันพอด่าเขาก็ถอยออกไป พอ อืม ตอน นี้ที่คุณยายกลัวกลัวอะไร กลัวจะมา ทำร้าย ก็ เขาบอกว่า กูไม่ปล่อยพวกมึงหรอกเดี๋ยวกูจะมาเล่นงานพวกมึง
ที่ผ่านมาลูกเขยมีพฤติกรรมอะไรนะ
เขาก็เป็นอย่างนี้เป็นคนอันตภัณฑ์
นี่อดีตแม่ยายบอกว่าก็อดีตลูกเขยก็เป็นอันทภาณแบบนี้
คุณผู้ชมคะเมื่อเช้านี้เราไปคุยกับฝั่งหลานของคนตาย
เราเรียกว่าในต้อมละกันเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนค่ำของวันพุธ
แล้วก่อนเกิดเหตุน่ะก็คือช่วงค่ำของวันอังคาร
ตัวนายอดีศักดิ์เดินมาแล้วก็บอกว่า
เนี่ยไปทะเลาะกับน้องเมียมาไปดูหน่อยสิ
น้องเมียน่ะเอาอาวุธปืนออกมาขู่
หลังจากนั้นน่ะอีกวันหนึ่งทางนายอดีศักดิ์ก็โดนยิงตายนะคะ
ก่อนหน้านี้สองเดือนก่อนฝั่งน้องเมียหมายถึงนายนัทพลเนี่ย
เคยเอาอาวุธปืนออกมามาไล่ยิงอดีศักดิ์แล้วทีนึง
แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเอาก็ทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าตอนนั้นหาอาวุธปืนไม่เจอไง
ฝั่งนายอดีศักดิ์ที่เป็นอดีตลูกเขยก็ระแวงมาตลอดเลยนะ
หลานบอกว่ายืนยันเลยว่านายอดีศักดิ์กับภรรยาเนี่ย
ยังไม่ได้เลิกรากันซะหน่อยเอ้า นี่เขามีลูกด้วยกันสองคน
แต่ว่าทะเลาะกันบ่อยยอมรับจริง
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องในครอบครัวนี่แหละผัวเมียทะเลาะกัน
ทุกครั้งที่ทะเลาะกันนะฝั่งแม่ยายฝั่งน้องเมีย
กลายเป็นมันไม่ใช่แค่เรื่องผัวเมียแล้วไงมีครอบครัวของฝั่งเมียมาด้วย
จนกลายเป็นถึงขั้นชกต่อยกันขึ้นโรงขึ้นขึ้นโรงพักแจ้งความกัน
แล้วก็มาเกิดเหตุสลดครั้งนี้ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นเรื่องลูกเขา ลูกสาวลูกสาวคนโตเขา
แม่เลี้ยงไม่ถูกไม่ถูกกันกับลูกสาวคนโต
ก็ด่ากันเถียงกันแล้วลุงก็ ลุงเขาก็ต้องเข้าข้างลูกเขา
แต่ลุงแกก็มีเหตุผลนะ แต่ลุงแกก็แค่แบบเถียงด่ากันอะไรกันอะไรอย่างนี้
แล้วเมียก็เข้ามากระชงกระชากอะไรอย่างเงี้ยกระชากกันไปกระชากกันมา
ทุกครั้งที่ทะเลาะคนยิงนี่ก็จะมาเกี่ยวข้องตลอด ใช่
ใช่พี่คนยิงก็มาตลอด

นี่ค่ะหลานก็ให้ข้อมูลบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
คือลุงแกก็มีเหตุผลนะที่ทะเลาะกันไป
แต่เหตุการณ์นี้ตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะ
กับฝั่งลูกชายของบ้านนี้ที่ไปก่อเหตุยิงคนตาย

แล้วก็จะโดนเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนด้วยค่ะ